คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่ตำบลหนองโบด

ไปเอาใจช่วยผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ
ปีนขึ้นไปบนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์

สักประมาณหนึ่งร้อยเมตรถูกต้อง
โอ้โหทุกคนเนี่ยระทึกเลยนะคะ
จะลงมาไหมจะกระโดดไหมจะเป็นยังไง
นี่มันสูงมากคุณผู้ชมปีนไปแบบนี้

ชาวบ้านกันเข้าไปกันยกตำบลนะคะ
ไปลุ้นเจ้าหน้าที่เข้าไปเกลี้ยกล่อมแบบนี้
สุดท้ายเป็นยังไงมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าตาน้อย
ชาวบ้านเรียกแบบนี้นะคะอายุหกสิบปี
ชื่อจริงก็คือนายสุนทรพลแสบนะคะ
ก็ปีนขึ้นไปบนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์แบบนี้ค่ะ

บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่รัฐมาคุ้มครอง
เพราะมีคนเยอะเลยกำลังจะไปตามไปทำร้ายตาน้อย
ทั้งที่ไม่มีสักคนหนึ่งเลยหลอนค่ะตาน้อยแกหลอน
ทีนี้ญาติของตาน้อยเนี่ยเล่าบอกว่า
เมื่อก่อนตาน้อยมีอาชีพรับเหมาทาสีอยู่ที่กรุงเทพ
แต่เมื่อปีที่แล้วตาน้อยไปประสบอุบัติเหตุ
รถชนศีรษะไปกระแทกพื้น
ทีนี้ญาติพี่น้องทำไงก็เลยรับตาน้อยกลับบ้านมาอยู่ที่
ที่นี่แหละค่ะที่บุรีรำตาน้อยเป็นโสดไม่มีลูกไม่มีเมีย
ช่วงหลังตาน้อยเริ่มมีอาการหลอนประสาทหลอน
พูดแบบลักษณะคล้ายกันทุกวันนะคะ
บอกว่ามีคนมาเยอะเลยจะมาทำร้ายจะมาตามมาทำร้าย
ลักษณะแบบนี้จะตามมาฆ่าตาน้อยพูดแบบนี้ตลอดค่ะ
แล้วเมื่อวานตอนเที่ยงตาน้อยมาที่บ้านของญาติมาขอข้าวกิน
แล้วตาน้อยเล่าให้ญาติฟังบอกว่าเมื่อตอนตีห้าได้ปีนขึ้นไป
บนเสาสัญญาณโทรศัพท์เพราะว่าอยู่บนนั้นแล้วรู้สึกปลอดภัย
น้อยเห็นว่ามีคนมาเยอะเลยนะเป็นร้อยเลยค่ะ
มาจะทำร้ายตาน้อยญาติก็เลยบอกว่าไม่เห็นมีสักคนเลยที่มาตามมาตามมาทำร้าย
แต่ตาน้อยก็ยังทำท่ารักษณะคือเหมือนกลัวค่ะครับ
ตาน้อยกินข้าวไปแค่คำเดียวแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
วิ่งหนีไปข้ามกำแพงไปนะคะไปที่เสาโทรศัพท์แล้วก็ปีนขึ้นไปอีกรอบ
ญาติบอกว่าไม่ไหวแล้วกลัวตาน้อยจะเป็นอันตราย
ก็เลยโทรศัพท์ให้กู้ภัยให้ตำรวจมาช่วยเกลี้ยกล่อมแบบนี้
แกก็วิ่งเร็วมาก แฟนพี่จับให้กระโดดข้ามกำแพงเลยอะแรงมาก
แล้วก็ปีนขึ้นไปอีกเลย ค่ะ
พี่ไปส่งข้าวพี่มีโรงสีเนาะไปส่งข้าว
แฟนพี่บีบแตรเองว่าเฮ้ยบีบแตรทำอะไรวะ
หาหน่วยงานมาช่วย
ญาติเอ่ยกู้ภัยเอ่ยชาวบ้านเอ่ย
เกลี้ยกล่อมใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง
ถามว่าเป็นผลไหมไม่เป็นผลค่ะ
ที่สุดแล้วก็เลยออกอุบายบอกว่าลองแยกย้ายกันไหม

กระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณสิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที

ตาน้อยค่ะคงล้าอ่อนแรงค่อยไต่ลงมา
ปีนลงมาแล้วก็ไปเรียกนายสุทนเจ้าของบ้าน

น้อยบอกว่าเป็นห่วงทุกคนที่มารอเดี๋ยวจะอันตราย
คือถ้าเกิดว่าต้องปีนขึ้นไปก็เลยตัดสินใจ

มันจบง่ายจังเลยนะ
เพราะว่าไม่มีใครบาดเจ็บอะไรแต่ก็อย่าขึ้นไปอีกนะคะขอร้อง

แต่เขามายืนรอกันเป็นแถวเลยนะ